สนับสนุนโดยไฮลักษ์รีโว
กลับมาสนุกสนานกันต่อกับรายการกิโลทอง

การแข่งขันของเราเดินทางมาถึงรอบที่สอง
ในรอบนี้นักตักทั้งสามคน

กลัวแต่จะมีอุปสรรคต่างซ่อนไว้หลังแผ่นป้าย

เพื่อเป็นผู้กำหนดอุปสรรคในรอบนี้

หล่อสไตล์เกาหลีคุณปีโป้
หล่อสไตล์เนียบๆคุณวิน
หล่อสไตล์สปอร์ตต้นน้ำ

มีสองเสียงว่ะ

ตัวแปรที่สำคัญในรอบนั้นก็คือ

เป็นเลขขนาดอะไรเอ่ย เอาสิเอาสิเออ

เอาอะ ให้ โอกาสให้ โอกาสเอาเอา อีกตัวเอาตัวอีกตัว

จะเจอกันมาตั้งนาน

มันมีพาชิหามีชัวไม่รอ

ไม่ใช่พี่พอแล้วไม่ต้องถ่ายแล้ว อ่า

ใครใครคิดใครคิดมุกนี้เรียกมาเคลียร์หน่อยดิ

ชมครับสิ่งที่ต้องตัดในรอบนี้คือสารพัดสัตว์มีเสียง
สิ่งของปริศนาในรอบที่สองสารพัดสัตว์มีเสียง
ด้วยพื้นผิววัสดุที่เป็นยางจึงไม่ลื่นมากเท่าไหร่
แต่ความยากคือขนาดที่แตกต่างกันทำให้แต่ละชิ้นมีน้ำหนักไม่เท่ากัน
ก็ลองเดาดูนะครับว่าชิ้นไหนเนี่ยจะน้ำหนักมากที่สุด
ก็ตักชิ้นนั้นให้เยอะๆแล้วกันนะครับ
ผู้ที่ทำคะแนนในรอบที่แล้วได้สูงที่สุดนั่นคือคุณวินนั่นเอง
ไปดูกันเลย

โห ถ้าสมมติคุณได้อันนี้นะคะ ฮะครับ
คุณต้องเลือกคนในห้องส่งหรือจะเป็นแฟนคลับหรือจะเป็นใครก็ได้
มาหนึ่งคนเพื่อจะผูกขาแล้ววิ่งไปด้วยกันเป็นสามขา
อันนี้ค่ะเป็นที่หนีบไม้หนีบผ้า

วิ่งไปกลับรอบนึงหนีไปกลับรอบนึงหนี

อันนี้เป็นตะกร้าซึ่งแต่ละรอบแต่ละรอบเนี่ยเราจะเพิ่มน้ำหนักไปตลอดตลอดตลอดตลอด
อันนี้เป็นชุดพรางตัว
ก็พอใส่เข้าไปก็ตาก็อาจจะดูพร่าๆหน่อย

นี่เลย ตีนกบค่ะ ก็จะทำให้เดินยากลำบากเพิ่มขึ้น

อยากเห็นสาว หล่อใส่ชุดนี้เราอยากดู ว่าเขาแบบเซ็กซี่จะเป็นยังไง
อาจจะทำให้เสียความมั่นใจในการตักก็ได้
และสุดท้ายค่ะ ปกติเราไปดูหนังสืบสวนสอบสวน
ที่เป็นแบบต้องห้ามเดินเลเซอร์ห้ามโดนอะไรอย่างงี้

คุณปีโป้ไม่อยากได้ชิ้นไหนที่สุด

เมื่อกี้วิ่งขนาดวิ่งธรรมดายังคุณยังไม่ไหวเลยใช่ไหม

นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ผู้เข้าแข่งขันทั้งสามใจตรงกัน
เอ๊ยังไงอยู่นะครับเนี่ย
ก็ขอให้ไม่เจออุปสรรคถ่วงด้วยล้อรถนะครับ
ถ้ายังไงก็ขอให้รอบนี้เจอของดีๆแล้วกันนะครับ
เป็นอุปสรรคที่ไม่ยากมากเท่าไหร่

เอาละครับตอนนี้ก็ได้อุปสรรคของเราแล้วนะครับ

ในรอบนี้เปลี่ยนเป็นที่หนีบหน้านะครับ อืม
หนีบหนึ่งชิ้นทุกครั้งที่วิ่งไปตัก

คนที่ได้กิโลทองต่ำสุดกลับบ้านทันที

เอากลับบ้านไปเลย

และในที่สุดคุณต้นน้ำก็เป็นผู้ที่ผ่านเข้ารอบด้วยน้ำหนักที่มากกว่าเพียงหนึ่งขีดเท่านั้นเองล่ะครับแม่
ยังไงก็ต้องขอขอบคุณคุณปีโป้นะครับ